แต่ว่าสาววุ้นเส้นคนนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย
กลายเป็นม่ายสาวพราวเสน่ห์เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เธอกลับมาครองสถานะโสดแบบจริงจัง
ต้องบอกว่ามีหนุ่มเนี่ยรุมขายขนมจีบทั้งในทั้งนอกวงการแบบเพียบเลย
เนื้อหอมสุดเลยนะคะเพราะว่าช่วงหลังมานี้
วุ้นเส้นวิริธิภาเขามีข่าวกับบรรดาเซลปหนุ่มไม่เว้นแต่ละวันเลย

โยงเป็นมือที่สามของคู่ร้างเบอร์ล่าสุด
ระหว่างนักร้องสาวน้ำชาชีระนัทกับไฮโซโพกนะคะ
เพิ่งจะรักล่มไปช่วงต้นปี
ก็ทำเอาแม่ม่ายสาวคนนี้เขางานเข้า
ต้องออกมาสยบข่าวเมาส์ด้วยการชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เพราะว่าเธอไม่ได้สนิทกับฝ่ายชายเลย
รู้จักแล้วก็พบเจอกันตามงานทั่วไปเท่านั้นค่ะ
และเธอได้มีการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ก็คือเรื่องมือที่สามของน้ำชากับไฮโซโพกเนี่ยเป็นอันตกไป

ส่วนนุ่มอีกหนึ่งคนที่ขาเมาส์เนี่ยเล่ากันมาว่า
ตอนนี้กำลังเข้ามาขายขนมจีบสาววุ้นเส้นอยู่
ก็คือไฮโซหลวงค่ะอดีตหวานใจของสาวไอซ์อภิษดา

ถึงขั้นควงไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอเลย
ซึ่งวุ้นเส้นก็ตอบแบบชัดเจนเลยนะคะว่า
เป็นไปไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวไปฟังเธอเคลียร์ชัดกันดู
คนก็คงโยงกันไปเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันไม่มีทางอยู่แล้วอะที่ที่แบบ

ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นการเข้าใจผิด

ก็ส่งไปบอกเขาว่าเออมันไม่มีอะไร
อะไรเงี้ย เออแล้วก็ เห็นว่าไปเจอกันที่งานแต่ง
แล้วก็มีมีเจอกันที่งานแต่งก็ได้คุยกัน
ก็สำหรับอีกคนนึงก็เหมือนกันเลยค่ะ

แล้วก็เวลาเวลาลงไอจีมันก็ต้องแท็ก

เอาเป็นว่าทั้งสองคนนี้ก็ทุกคนแบบเป็นน้องหมด

เคลียร์ไปแล้วสองหนุ่มอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยอดีตสามี

คู่นี้เนี่ยเขาแอบนัดกันทานข้าวด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งสาววุ้นก็ยอมรับนะว่านัดกันจริง
แต่ว่ายังไม่ได้ไปค่ะเพราะว่ายังหาเวลาไม่ได้
ส่วนจะลุ้นรีเทิร์นได้หรือไม่
เดี๋ยวไปฟังวุ้นเส้นตอบเองดีกว่า
เอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย แหม

ก็ได้นัดกันแต่ว่าก็คือเวลามันก็ยังไม่ตรงกัน
รอให้เขาว่างตรงกับเราแล้วเราแบบไม่ยุ่งมากจริงๆ

เราก็เข้าใจกันอยู่แล้วไม่ได้แบบมีอะไรต้องปรับแล้ว

ที่แบบที่ยังรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
สังเกตว่าเวลาเธอตอบถึงผู้ชายคนอื่น
เธอจะไม่เขินไม่เขินแต่ถ้าพูดถึงพี่คริสเนี่ย

รู้สึกแววตาเธอดูมีประกายขึ้น

แต่ว่าเธอก็บอกว่าอยากแบบเก็บความรู้สึก

เขาก็มีเลิกกันหลายเวอร์ชันเนาะ

เดี๋ยวลุ้นดีกว่าดิฉันว่าคู่นี้เนี่ยอาจ